ไปดูความคืบหน้านะครับที่ยิงกันในมหาวิทยาลัยฮะ
ว่าไอ้คนที่มาไล่ยิงเขาที่มหาวิทยาลัยเป็นกลุ่มไหนยังไง
เบื้องต้นมีข้อมูลบอกว่าน่าจะเป็นคู่อริมาล้างแค้นครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ
คือเป็นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้หกโมงครึ่งได้
วนเข้าไปนะแล้วก็ตั้งใจจะไปให้เห็น
ให้คนที่นั่งอยู่ในโรงอาหารเห็น

แล้วก็กราดยิงใส่นักศึกษาประมาณสิบคนที่นั่งอยู่หน้าร้านข้าวแกง
แล้ววนขับอ๋ออันนี้นี่ดูจังหวะที่แตกฮือนะ
นี่คือโรงอาหารหน้าร้านข้าวแกงนะครับ

ถูกยิงเขาใส่หลายนัดเลยนี่ยิงแล้ว
ยิงแล้ว เนี่ยครับ
ก็แตกคือวิ่งออกไปบางคนก็หลบเห็นไหมฮะ
คือบางคนนี่นี่นี่นี่นี่
โดนยิงเข้าที่ขาเจ็บครับนะฮะ
นักศึกษากลุ่มนี้วิ่งไล่ตามมีปืนด้วยนะ
นักศึกษามีปืนด้วยไล่ยิงไล่ยิงไป
แล้วจากนั้นก็มีรถฟอร์จูเนอร์สีดำเข้ามารับ
นักศึกษาที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ไปส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะฮะ
หลังเกิดเหตุครับนักศึกษาสองคนที่รับบาดเจ็บเรารู้ชื่อ
ก็คือนายวิศนุศรีนาคศุกร์อายุยี่สิบปีเรียนปีสองคนนี้
ถูกยิงเข้าขาขาซ้ายสามนัดเนี่ย
แล้วก็นายทาดาคุณาบุตรอายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้ถูกยิงที่ฝ่าเท้าหนึ่งนัดครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยนะครับ
เล่าบอกว่าคนก่อเหตุนะนะน่าจะมีการวางแผน
ล่อออกมาที่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับ
คือตอนเข้าไปเนี่ยรอปภบอกแล้วมันผิดสังเกต
ไม่ยอมลดกระจกลงให้ดูว่าใครเข้ามานะครับ
พอออกไปแล้วเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ไง
มันมีมอเตอร์ไซค์คอยดักยิงอยู่ไง
ก็ทำให้นักศึกษากลุ่มนี้ตกเป็นเหยื่อวิ่งออกมาข้างนอก
เอาฟังพี่รอปภเขาเล่าหน่อยดีกว่า
มอเตอร์ไซค์เหมือนจะมาก่อนแล้วมาจอดอยู่มุมนี้ก่อนนะ

เขาก็ไม่ยอมลดกระจกไม่ยอมลดอะไรเลยนะ

พอเข้าไปแล้วเขายิงไหมรถรถคันนั้นมั่นใจว่า

คือแบบพุ่งเข้าไปแล้วข้างในเขาก็เหมือนจะรู้รู้ตัว
คือพอพุ่งเข้าไปแล้วได้ยินเสียงปืนจากทางนี้ไปใช่ไหม
ยังครับผมเสียงปืนยังไม่ได้ดังขึ้นครับ
พอเขาวนรถออกมาพ้นหน้ามหาลัยแค่นั้นแหละ
พวกผมก็เหมือนอยู่ในกล้องพวกผมก็ยืนฟังเสียง
พอฟังเสียงพวกผมก็กระจายกันแล้วครับ
เหมือนรถพ้นมหาลัยปุ๊บเสียงปืนก็ดังขึ้นทันที
แสดงว่ารถไอ้รถซีอาวีก็มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหม

แล้วก็มีมอไซค์มายิงใช่ไหมเหมือนจะเตรียมกันมาอยู่นะครับ

ใช่ครับ อืม
ตอนนี้นะนักศึกษาบางคนยังบอก
โอ้โหยังกลัวและตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
แล้วก็ถามว่านี่จะทำยังไงเนี่ย
ยิงกันในเรื่องยิงกันในสถานศึกษาเลยเหรอ?
นะคือชนวน ชนวนที่เกิดเหตุยิงกันเนี่ย
เขามองว่าน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวหรอก

ถ้าเข้ามาแล้วแบบมีการยิงกันอย่างนี้มัน
เหมือนแบบถ้าเดินทางออกก็ไม่สะดวกอะไร
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเลย

ช่วงนี้โควิดก็เกินไป
เพราะว่ามันที่มาเรียนนะครับ

อาจจะไปมีเรื่องกันวัยรุ่น

แล้วก็ยกพวกกันมา คง

ตรวจบัตรประจำตัวประชาชนค้นรถทุกคัน

บอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สถาบันก่อสร้างชื่อดังในกรุง
เทพครับนะฮะเนื่องจากก่อนหน้า

เด็กสถาบันนั้นน่าจะแค้นแหละตามมาเอาคืน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางเด็กน้องมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็ทราบข่าว ก็เลยคุณผู้ชมสงสัย
ไปทำไมไปมหาวิทยาลัยพกปืนด้วย
คือเขารู้ตัวอยู่แล้วไงหรือรู้ตัวอยู่แล้วว่าจะถูกเอาคืน

ตำรวจสืบสวนสพเมืองนนทบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีนะครับ

ขณะเดียวกันก็จะเร่งติดตามตัว
กลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิด้วยที่บาดเจ็บ
และที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
จะมาสอบถามข้อที่จริงซิว่ามันเป็นยังไงมายังไง
แต่ทั้งหมดยังไม่ให้ความร่วมมือครับ
อันนี้ต้องอยู่ที่มหาวิทยาลัยช่วยประสานแล้วนะ
คือย้ายออกจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้วก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ไม่กล้ามาแจ้งความคาดว่าคงกลัวความผิดแหละ
เดี๋ยวตำรวจจะออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำครับ
ก็คงต้องตรวจสอบทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่เรื่องนี้มายิงถึงมหาวิทยาลัยก็ทำให้คนอื่นหวัดกลัวนะคะ